ผู้หญิงคนนี้จะไปตลาดนัดเรือบิน

สองแถวจอดป๊าบก็ก้าวขึ้นไป
ผมไม่ได้บูลลี่อะไรนะแต่ผมไม่รู้จะใช้คำไหนนะครับ

นี่ถ้าไม่ยกมือถือไม่รู้โดนอะไร
พี่เขาบอกพี่เขาบอกนะผมไม่ได้กล่าวหาพี่นะ
จากคลิปจะเห็นว่าทั้งสองฝ่ายทั้งผู้โดยสารกับคนขับรถสองแถว

ผู้โดยสารที่นั่งอยู่บนรถบอกไม่ไปแล้วบรรยากาศไม่ดีลงแล้วไปคันอื่น
นางสาวปียนุษย์อายุสามสิบปีครับคุณผู้ชมครับเป็นผู้โดยสารหญิงคนนั้นที่ถ่ายคลิป
บอกว่าเธอยืนรอรถสองแถวอยู่ริมถนนเทพรัฐหรือว่าบางนาตราดขาเข้า
จะก่อนถึงช่วงตลาดบางฉลงบางพลีสมุทรปราการ
จะไปไหนครับจะไปตลาดนัดเรือบิน พอรถสองแถวนะครับคู่กรณีครับ
ติดป้ายชัดเจนเนี่ยก็ไปตลาดนัดเรือบินเธอก็ขึ้นนะนี่ ขึ้นนี่ครับ
แต่เธอบอกก่อนว่าเธอไม่เคยขึ้นสองแถวมาก่อนนะพอเธอขึ้นไปนั่งปั๊บนะฮะ
คนขับเดินลงมาเลยอย่างที่เบิร์ตบอกเมื่อสักครู่ขึ้นมาทำเตี้ยอะไร
แล้วมาด่าเธอครับเธอก็เลยลงรถแล้วถ่ายคลิปเอาไว้แล้วเดินไปหาคนขับ
โอ้โหใจพี่สู้จริงจะถามว่าด่าฉันทำไมเนี่ยด่าฉันทำไม
ถ้าไม่ให้ขึ้นก็บอกดีดิไม่รู้นะแต่โอ้โหมาแสดงพฤติกรรมป่าเถื่อนอันนี้เธอบอกนะ
มาทำพฤติกรรมป่าเถื่อนแบบนี้จะทำร้ายร่างกายเนี่ยก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้
นะครับพอยกกล้องถ่ายคลิปปั๊บเขาเดินเดินกลับไปเลย
พี่ปียนุษย์เล่าต่อบอกจากเหตุการณ์ดังกล่าวเธอกลัวมาก
ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลยหากเป็นรถโดยสารนะ
ว่าอ้าวไม่ไม่ได้รับผู้โดยสารแล้วนะครับ เออมันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ไม่ควรจะใช้คำพูดแบบนี้เธอฟ้องเลยขนส่งดูสิค่ะ
แต่งกายไม่เหมาะสมจะมาขับรถโดยรับจ้างสาธารณะเนี่ยนะ
ตรวจสอบหน่อยได้ไหมนี่เป็นคำขอร้องจากเธอครับ
คุณผู้ชมครับให้เคารพทงชาติ
ดื่มกาแฟสองอึกกัดขนมปังสองคำ